สวัสดีค่ะ เรื่องรอบขอบสนามนะคะ พบกับพีชีวรันทรสมกิจรุ่งโรจน์ค่ะ
ในการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคลับ สองพันสิบหก ที่นักเตะทีมชาติไทยคว้าแชมป์นะคะ
ไม่มีชื่อของเจ้าต้นนรบดินวิรวัตโนดมติดทีมเนื่องจากว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บ
แต่ว่าตอนนี้ค่ะเขาหายจากอาการบาดเจ็บแล้วและก็หวังนะคะที่จะพาต้นสังกัด
นั่นก็คือทีมบุรีรัมยูไนเต็ดคว้าแชมป์แรกของปีกับการแข่งขันโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพ
ติดตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อค่ะ
หนึ่งผู้เล่นสำคัญนะครับที่จะเป็น key man สำหรับการแข่งขันโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพให้กับทีมบุรีรัมย์ครับ
นั่นก็คือต้นนรึบดินวีรวัฒโนดมนั่นเองนะครับ
หลังจากที่อาจจะไม่ได้ร่วมทีมชาติไปแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคลับนะครับ
แต่ในครั้งนี้พวกเขาพร้อมอย่างเต็มที่ครับที่จะเก็บชัยชนะในนามของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสวัสดีครับต้นครับ
ก่อนอื่นถามก่อนเลยว่าหลังจากที่บาดเจ็บต้องถอนตัวจากทีมชาติตอนนี้สภาพร่างกายเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็สภาพร่างกายก็อาการบาดเจ็บผมก็ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่เพราะ
ก็ต้องล็อกเล่นเพราะว่าก็มันก็ยังมีบางจังหวะที่เจ็บอยู่แต่ว่าก็ต้องให้นักกายภาพของทีมล็อกเล่น
ก็มันเหมือนเป็นแชมป์แรกของปีอะไรอย่างนี้ก็แบบ
ความพร้อมหลังจากที่ได้มีโอกาสได้ฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีม
อาจจะมีหน้าใหม่บ้างมีพี่คนเก่ายังอยู่กับทีมบ้าง
เริ่มปรับจูนเข้ากันได้มากน้อยแค่ไหนแล้ว
ผมว่าสภาพทีมตอนนี้ก็โอเคร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
เพราะว่าเท่าที่ซ้อมกันมาแท็กติกแรงอะไรอย่างนี้ครับก็
ผมว่าพวกเราก็พร้อมแล้วที่จะป้องกันแชมป์แม่โขงคลับครับ
พูดถึงกระแสตอบรับของแฟนที่ลาวนิดนึง
เขาจะชอบต้นเป็นพิเศษเลย
ก็ดีใจครับพี่ที่แบบว่ามีแฟนฟุตบอลต่างแดนแบบติดตามเรา
เข้ามาขอถ่ายรูปเราอะไรอย่างนี้ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณครับที่ติดตามผมครับ
สุดท้ายฝากให้แฟนทางบ้านที่อาจจะเป็นแฟนคลับเรา

ช่วยเชียร์ให้บุรีรำในการป้องกันแชมป์ฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับในครั้งนี้ครับ
ครับก็ฝากแฟนบอลบุรีรัมยูไนเต็ด
แล้วก็แฟนบอลสำหรับตัวผมนะครับ
ก็ ขอให้ติดตามเชียร์ผมแล้วก็ทีมบุรีรัมยูไนเต็ดป้องกันแชมป์ให้ได้
ผมสัญญาครับว่าบุรีรัมยูไนเต็ดจะคว้าแชมป์เป็นของขวัญปีใหม่ให้แฟนฟุตบอลได้ครับผม
ก็เป็นกำลังใจให้กับต้นนรบดินนะครับ
รวมถึงทีมบุรีรัมยูไนเต็ดด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับและนี่ก็คือบทสัมภาษณ์นะครับของต้นนฤบดินทร์วีรวัฒโนดมกับบทบาทในการคว้าแชมป์แรกให้กับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะได้หรือไม่นะครับ
คุณผู้ชมติดตามเชียร์และให้กำลังใจครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากประเทศลาวครับ